กันที่เรื่องของเขาเรียกว่าหัวงูของแท้

เป็นคลิปที่กู้ภัยสองคนกำลังไปช่วยกันจับงูเขียวคุณผู้ชม

แต่ว่ามันก็น่าตื่นเต้นอะ

มันเข้าไปในอาบอบนวดแถวรามคำแหงแปดสิบเอ็ดทับสี่
คือมีผู้หญิงคนนึงเขาโทรไปแจ้งกู้ภัย
ไปช่วยหน่อยเขาเขียนนะฮะว่า
มีสุภาพสตรีขอความช่วยเหลือจับงูเขียวในแฮสแท็กอาบอบนวดแห่งหนึ่ง
ในซอยรามคำแหงแปดสิบเอ็ดทับสี่

แล้วคือดูสิคือตัวงูเขียวมันจะตัวผอมไหมคะ

คลิปที่เขาถ่ายเอาไว้แหละสุดท้ายก็จับได้แล้วก็ไปปล่อยคืน

ของจริง แต่ไม่ใช่คนไงไม่ใช่เท่าหัวงู

คือมิ้นว่าเพราะว่ามันมีแฮชแท็กในอาบอบนวด